สาวไปดูหนุ่มดีกว่าค่ะ
ไปงานแฟชั่นนะคะต้องบอกว่าโอ้โหหนุ่มละลานตาจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่อนันดาก็มานะคะ
คุณนนทนนเจดพิพัฒน์นะคะคู่จิ้นมายอาโปค่ะ
รวมไปถึงเนี่ยค่ะพ่อหนุ่มกัญชัยของเราก็ไป
คือลุคแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามาเพียบเลยค่ะไบท์วชิลวิทย์ก็มาค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะหนุ่มนนท์เข้ามาลุคนี้กล้าวใจมาก

คือปกติเวลาร้องเพลงก็หล่ออยู่แล้วค่ะ
แต่พอมางานแฟชั่นเนี่ยโอ้โหหล่อหล่อจริง
แต่ที่ขอแซวนิดนึงนะคะคืออะไรรู้ไหมคะ
รองเท้าค่ะรองเท้าติดเพชรคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนี่
คือแบบว่ากระแทกตาดิฉันมากนะคะ
คือนนท์เขาก็แซวตัวเองนะคะว่าโอ้โหทีมงานจัดให้
เพชรเนี่ยไม่เกรงใจแว่นตาผมเลยเออนะคะ
นนท์บอกว่าชุดนี้เขาจัดมาให้นะคะเพชรเด่นไม่แกงใจแว่นตาเลยค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะคะนนฮอตมากค่ะไปทุกที่ทุกเทศกาลเพลง
คือเขาบอกเลยนะคะว่าพี่ตอนนี้ผมหิวนอนมากกว่าหิวข้าว
นี่แฟนอาจจะชอบเพลงโต๊ะริมแต่นนท์บอกว่า
พี่ผมไม่ชอบโต๊ะผมชอบเตียง
เตียงตรงไหนก็ได้ขอนุ่มริมก็ได้นะคะ

มีแบบนอนแบบสิบชั่วโมงหรือว่ากิน

ใช่นะคะปังมากจริงค่ะตัดมาที่หนุ่มอนันดา
เดินมาหล่อกับแฟนสาวโทถังคุณผู้ชมรู้ไหมคะ

โดนแฟนหลอกให้แต่งตัวหล่อบอกว่ามากินข้าวเย็นดินเนอร์
ยังว่าเนี่ยมันเป็นงานแฟชั่นนะเออเอาไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ
ว่าเป็นแบบอีเวนต์เล็ก อ่านะคะ งานไม่ใหญ่แน่นะวีนะคะ นี่วินเนอร์เขาต้องแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้เลยนะ หล่อวันพิเศษไงช่วงนี้นะ
คนมีความรักก็แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ